ดูสิ่งอะไรที่แบบว่าสดใสสดใสบ้างดีกว่านะคะ

เหมือนกีฬาสีโรงเรียน
คือชวนแฟนคลับมาเล่นกีฬาสีกันแล้วก็มาร่วมกันทำบุญด้วยนะคะ
แต่มีอยู่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าน้องวันใหม่เนี่ยดันปล่อยโป๊ะโป๊ะตึงนิดนึงนะคะ
บอกว่าพี่ชายหนูเนี่ยโสดหมดเลยค่ะโสดสนิทเลยค่ะ

พี่พัฒน์กับพี่หน่องมีแฟนหรือยังคะ?
ยังไม่เคยเลยยังไม่เคยเลยค่ะ

เออนะคะก็บอกมาเป็นในบอกว่าพี่ชายหนูเนี่ยโสดหมดเลยนะคะ

หลายคนทราบดีคุณหน่องธนาเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะคะก็รู้รู้อยู่ว่าคุยกับนางเอกสาวคนสวยอย่างวีวรรณรสค่ะ
แล้วจริงหรือเปล่านะคะยังคบวิวอยู่หรือเปล่า

ทำไมอะมันต้องหัวเราะด้วยอะ

ถ้าบอกว่าไม่เสียใจเลยมันก็ไม่ใช่

แต่ว่า เราก็เข้าใจมัน

อย่าสะกริดมากแผลมันกำลังสดอยู่นะคะ

แล้วก็เป็นกำลังใจก้าวต่อไปนะคะ